แต่ว่าตอนนี้นะหลายพื้นที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ยอมพักยอมผ่อนกันล่ะคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมที่นครราชศรีมาสิมีใครมาช่วยเกี่ยวข้าวล่ะคะเนี่ย
นี่เป็นยังไงล่ะคุณเจ้าเงาะเจ้าเงาะ

ใกล้มาดูสิตัวดำผมเนี่ยเป็นสีรุ้งเลยทีเดียว
ที่ที่ตัวเขาดำนี่เขาตากแดดหรือเปล่า
ก็อาจเป็นได้แต่ว่านี่คุณค่ะเขาเป็นเจ้าเงาะเลยเห็นไหม
ดูแล้วเราก็รู้เลยว่านี่คือตัวละครในวรรณคดีไทย

น่าจะเป็นเงาะแฟนซีเพราะดูสีผมแล้วน่าหลากหลายเหลือเกิน
แต่งตัวดูเต็มยศนะดูมีดอกชะบานะมีสร้อยคอนะมีเป็นแบบทาปากแดง
แล้วก็มีอาวุธประจำกายก็คือเขียวเกี่ยวข้าวนี่แหละ
คนคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพี่เขานะคะก็คือคุณพี่รำไพแชมเบอร์แลนด์
อายุสี่สิบเจ็ดปีชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกเจ๊ภัยเจ๊ภัย เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณเจ๊ภัย
แกชอบไปทำบงทำบุญแล้วใส่ชุดแบบเนี้ย ถูกต้องเลยไปงานบุญงานบวชงานอะไรต่างๆกันา
แกจะชอบแต่งชุดง้อป่าแกชอบมากเลยเป็นคนที่ชื่นชอบง้อป่าเป็นชีวิตจิตใจ
เพราะแกบอกว่าชุดเงาะป่าเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้มีแรงสู้ชีวิต
และพี่เขายังบอกอีกนะคะว่าการแต่งชุดเงาะเนี่ยเป็นการสร้างความสุขให้ตัวเอง
สร้างสีสันให้กับชุมชนใครเห็นผ่านไปผ่านมาก็ยิ้มสนุกสนานไปด้วย
ไม่มีความเครียดนะคะและหลายคนที่แกเกี่ยวข้าวด้วยก็โอ้มีความสุขนะ
มีง้อป่ามาช่วยเกี่ยวข้าว ถ้าตามในวรรณคดีไทยก็รูปชั่วตัวดำ
แต่ข้างในเนี่ยยังรอ ใช่ไหม จิตใจดี ใช่
แต่พี่คนนี้เธอเป็นผู้หญิงคุณผู้ชมนะแล้วก็เห็นแล้วว่าเธอเนี่ยมีความสุขกับการใช้ชีวิต